วานนี้ได้ดูกันหรือเปล่าคะตอนบ่ายสองโมงวันอาทิตย์
คราวนี้มาออนทีวีนี่เลยค่ะคุณเรโดเมื่อวานนี้
คุยกับหนึ่งในแคนดิเดตคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจภูมิใจไทยค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะบางช่วงบางตอนคุยอะไรกับแคนดิเดตนายกคนนี้ค่ะ เอ๊ะถามคุณอนุทินหน่อย สมัยก่อนเขามักจะตีกอล์ฟแล้วคุยเรื่องสำคัญสำคัญน่ะ แต่สมัยนี้ทำ
เขากินข้าวแล้วคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันนะเห็นคุณอนุทินไปกินข้าวกับ
จริงๆไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับนักการเมืองรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคสส ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง
ต้องการมีสังคมเหมือนกันต้องการมีเพื่อน
ต้องการมีมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น

คุณสมบัติที่ดีของนายกในโลกอนาคต

คนที่สำคัญที่สุดคือประชาชน
ต้องรับฟัง ต้องเคารพ ค่ะ

สอง ต้องกล้าตัดสินใจ

โดยไม่ชักช้า สามอย่างที่เรียนต้อง กล้ารับผิดชอบ
คุณผู้ชมต้องดูจริงนะไทยรัฐทอล์กเพราะอะไร
ในช่วงก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง
อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าวิสัยทัศน์ของนักการเมือง

แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะบ่ายสองโมง
จะคุยกับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลโอ้

ดังนั้นรอติดตามเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้ได้เลย

กับไทยรัฐทอล์กแล้วก็คุณเรโดนั่นเองค่ะ